หกโมงเช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันอย่าลืมนะฮะส่งข้อความทางไลน์เข้ามาก็ลุ้นรับเสื้อกัน เสื้อข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดดูสบายนะครับ ใช่
อย่าลืมแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็แฮชแท็กข่าวเช้าไทยรัฐเข้ามาด้วยลุ้นรับเสื้อกันเดี๋ยว
ช่วงท้ายรายการเราประกาศรายชื่อนะครับ
ช่วงนี้แสดงความยินดีกันหน่อยเศรษฐีใหม่หัวใจพองโตเหลือเกิน
โอ้โหวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลถูก สิบสอง ล้าน รถจักรยานยนต์ให้โชค
อีกราย หก ล้าน แม่ค้าชากังกราว
ส่วนหมายเลขที่ถูกรางวัลเมื่อวานนี้ฮะ
นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะครับส่วนเลขท้ายสองตัวเราบอกเลย
เลขท้าย สาม ตัว ห้าศูนย์หก ศูนย์สี่เจ็ด เลขหน้า สาม ตัว
และรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามีดังนี้ครับ
ตรวจเองเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่านทุกรางวัลนี่
จบรายการกันพอดีไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ตรวจได้ที่หน้าสองหรือว่าจะเข้าไปตรวจในเว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ก็ได้
หมายเลขโทรศัพท์ก็เข้าไปตรวจสอบได้ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก นะครับ
ไปดูฮะคนที่หัวใจพองโตเพราะว่ากลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปแล้วนะครับ
เราไปดูบรรดาญาติพี่น้องพร้อมด้วยเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ
พากันไปแสดงความยินดีกับคุณพี่ธนัดพรทองปัญญา
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีพนักงานตัดเย็บแผนกซักฟอกและบริการผ้า

ซึ่งดวงดีฮะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาท
อยากสัมผัสความรู้สึกแบบพี่เขาบ้างจังเลย
นี่คือรอมาทุกงวดแต่ไม่เคยได้สัมผัสใช่ไหม

ด้านคุณพี่ธนัดพรเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็มีแม่ค้าเดินมาขายลอตเตอรี่ให้

อยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองศรีสเกต

ก็ไม่รู้นะจะเลือกซื้อเลขอะไร
คือมันไม่มีเลขในใจเลยนะฮะ
ก็นึกไปนึกมานึกถึงเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์

ก็เลยบอกแม่ค้าไป
และแม่ค้าก็หยิบมาให้ทั้งสามชุดเลย
แต่เธอบอกโอ้สามชุดไม่ไหวอะ

เป็นซื้อสองเป็นชุดหนึ่งสองใบสามใบแบบนี้ใช่ไหมที่เธอซื้อ ซื้อ

พอเพราะว่าตอนนั้นมีเงินไม่พอนะครับ

ถ้ามีเงินอยู่ก็โอ้โหอาจจะซื้อ๓ใบแล้วล่ะ

จึงรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งก็ตั้งใจว่าจะแบ่งเงินรางวัลไปใช้หนี้นะฮะ

อีก๑๐ล้านก็เก็บไว้ฮะแบ่งไปทำบุญ

ให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะครับ
ไปฟังคุณพี่ธนัดพร
เล่าถึงที่มาของเลขเด็ดนี้กันหน่อยฮะ
ก็ฝันอยู่ค่ะ ฝันคืนวันเสาร์จะสว่างแล้วแหละ
พอดีบ้านย่ามีจอมปลวก
แล้วเราลูกหลานทุกคนก็นับถือ
ปู่น้อยบอกว่าหวยอยู่กับตัวเอง
หนูซื้อแล้ว หวยอยู่กับตัวเอง
หนูก็เลยบอกเลขอะไรเนอะทำไมเลขมันเยอะแท้
พอดีหนูถือกล้วยหนูก็หันไปดูกล้วย

หนูก็ว่าไม่รู้ห้าอะไรห้าแปดมันก็ออกแล้ว
จะเอาห้าอะไรเนอะ
ก็ฝันอย่างนั้นค่ะใกล้จะสว่าง
คือคุณพี่บอกฝันตรงเลยนะฮะ
พ่อปู่น้อยที่เคารพนับถือมาบอกเลยบอกว่า
หวยเนี่ยอยู่กับมึงแล้ว นี่ในฝันนะ เออแต่ตอนซื้อเนี่ยยังไม่รู้ว่า ค่ะ เออ
จะซื้อเลขอะไรดีไม่มีเลขในใจนะครับ
แต่สุดท้ายก็ถูกไป สิบสอง ล้านดีใจด้วยนะครับ
ไปดูที่นครปฐมกันบ้าง
นครปฐมก็มีผู้ถูกรางวัลเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีประชาชนบางส่วนพากันไปแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์
หลังจากถูกรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่
โดยคุณพี่เบนเจวันคงจิตอาชีพแม่บ้านชาวจังหวัดนนทบุรี
เล่าให้ฟังว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวรวมไปเงินกว่าไม่น้อยนะคุณ

โดยนำสร้อยทองหนักหนึ่งบาทมาให้รูปปั้นหุ่นขี้พึ่งตาทองงิ้วราย
แล้วก็นำสร้อยสังวานประดับพลอยชุบทองมาถวายองค์ปู่ศรีสุโธพญานาคาราช
พร้อมทั้งนำไข่ไก่อีก เก้าสิบเก้า ฟอง มาถวายพระเงินพระทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
รวมทั้งมอบเงินทำบุญอีก สองหมื่น บาท เพื่อร่วมกันซื้อที่ดินวัดอีกด้วยนะครับ
นี่สองรายที่ถูกรางวัลไปแต่ว่าถ้าดูในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็จะมีอีกหนึ่งรายนะฮะเป็นแม่ค้าขายขนมหวานถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งใบ
ก็ได้เงินไป หก ล้านบาทนะครับอยู่ที่อำเภอขานุวรลักษบุรี
ที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณพี่อบรุณสอนพรมนั่นเองนะครับ
เป็นแม่ค้าขายขนมหวานและตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีใหม่แล้วนะครับ
คุณพี่บอกว่าตอนรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะมือเป็นอย่างนี้
มือสั่นเหรอมือไม้สั่นแต่ว่าลอตเตอรี่ที่ถืออยู่
ก็สั่นนะแต่ไม่หล่นห้ามทำหล่น ห้ามทำหล่น
แล้วก็แปะตามเนื้อตามตัวตามเหงื่ออะไรให้เรียบร้อยด้วย
ไว้อย่างดีนะฮะนี่ดีใจด้วยนะครับทุกท่านครับ
ค่ะก็แสดงความยินดีนะคะส่วนใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้
แล้วก็บอกว่าฉันก็ถูกเหมือนกันอาจจะถูกน้อยหน่อยไม่เป็นข่าว
ส่งมาบอกเราได้เดี๋ยวเราอ่านให้จะได้ประกาศให้รู้
ส่วนผมฉิวเฉียดเหลือเกิน

หลายงวดฮะ ไม่ใช่ดวงของเรายังไม่ใช่ทางของเราไม่เป็นไรนะฮะ